อย่างที่ทราบกันดีช่วงนี้แม่แอฟต้องแบบว่า

เพราะแม่แอฟเพิ่งผ่านเหตุการณ์สูญเสียคุณพ่อไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ
แต่ว่างานต่างแม่แอฟไม่ทิ้งวิ่งรันวงการเหมือนเดิม
คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการกลับมาทำหน้าที่พิธีกร
ทั้งหมดเนี่ยคือเป็นงานที่แม่แอฟรับเอาไว้ก่อนแล้ว
ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจอย่างที่ทราบกันไป
แม่แอปยากที่จะปฏิเสธคุณผู้ชมแล้วก็ไม่ปฏิเสธงานอะไรเลย
เพราะว่ากลัวว่าทีมงานคนอื่นนี้นะเขารันงานกันแล้วกลัวจะได้รับความเดือดร้อน
แล้วคือเมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมดูนะนี่ขนาดคนเยอะคือความสวยก็ยังทะลุฝูงชนออกมาได้เลยคุณผู้ชม
ฉ่ำจิตฉ่ำใจจริงเครื่องประดับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั้นฟังดีนะ
แค่เฉพาะสร้อยคอนี่นะสามสิบล้านบาทคุณผู้ชมคือคู่ควรกับแม่แอฟมาก
มีความคิดที่จะสอยกลับบ้านด้วยนะคะ
แล้วบอกเลยว่าเส้นนั้นก็ดีเส้นนี้ก็ดูเหมาะกับแอป
ความน่ารักความสดใสโอ้โหคุณผู้ชมค่ะแม่แอฟเสิร์ฟให้นักข่าวแบบไม่มีพร่องเลยล่ะค่ะ
ซึ่งการออกงานเมื่อวานนี้นับว่าเป็นการออกมาเจอนักข่าวเป็นครั้งแรก
หลังจากที่แม่แอฟสูญเสียคุณพ่อสภาพจิตใจแน่นอนว่ายังไม่เต็มร้อยหรอกค่ะคุณผู้ชม
แต่สิ่งที่อยากออกมาพูดก็คืออยากขอบคุณทุกกำลังใจจริงจากทั้งคนในแล้วก็นอกวงการนะฮะ
คือพี่บางท่านอาจจะเดินทางไปงานลำบากด้วยซ้ำแต่ก็ไปร่วมแสดงความเสียใจด้วย
แอฟบอกว่าทราบซึ้งใจมากค่ะส่วนตัวเองเนี่ยนะก็เพิ่งจะมีเวลาได้มานั่งไล่ดูโมเมนต์ที่เกิดขึ้นในงาน
ทั้งมีคลิปน้องปีใหม่คุณสงกรานแล้วก็พี่นนกุลเขาเล่นด้วยกันอยู่กันสามคนนี้นะ
แอฟบอกว่าเพิ่งจะมาเห็นหลังจากที่งานเสร็จสิ้นแล้วแม่แอฟก็ขอบคุณลูกสาวด้วยนะขอบคุณน้องปีใหม่
คือน้องปีใหม่เนี่ยต้องขอบคุณเพราะอะไรรู้ไหมเดินดูแลแขกไปทั่วเลยนะเห็นตัวแค่นี้คุณผู้ชม
คือแบบว่าส่งแขกเชิญนั่งค่ะเอาน้ำมาเสิร์ฟด้วยส่งแขกกลับบ้านอุ้ยมีความเป็นผู้นำมากคุณผู้ชมนะ
และคำถามสำคัญเกี่ยวกับคนที่คอยช่วยงานอย่างนนกุลคุณผู้ชม
งานนี้แม่แอปคลายความสงสัยให้เราหน่อยค่ะว่าตกลงแล้วใครทำหน้าที่อะไรยังไงกันบ้างคะ
คือว่าเป็นคนที่ให้กำลังใจแอฟแล้วก็ซัพพอร์ตแอฟตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่ได้มีเวลาคิดอะไรแบบนั้นนะคะแต่ก็รู้สึกอย่างที่บอกขอบคุณค่ะ
ตามที่เห็นเลยค่ะทั้งที่งานศพหรือว่าใครจะเจอที่ไหน
เพราะว่าแอฟก็เคยเกิดไว้แล้วว่าก็ ทานข้าวอะไรก็ เราไม่ได้ก็ไม่ได้ปิดบังอะไร
เพราะรู้สึกว่าก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่
จากคำตอบของแม่แอฟคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปว่า
เขาก็คือคนที่อยู่ข้างเวลาที่แบบแอปต้องการกำลังใจ
โลกโซเชียลก็พูดถึงเรื่องนี้กันเยอะก็บอกว่าก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะคุณผู้ชม
ความสูญเสียมันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะมาคิดเรื่องอื่นต่อ
พูดในธรรมนองที่ว่าไม่เห็นเลยเหรอว่าใครทำอะไรให้
แม่แอฟขอความเห็นใจว่าเมื่อวานอาจจะใช้คำผิดความหมายไปนิดนึง
คำว่าไม่ได้โฟกัสคนอื่น
แต่หลักก็คือแม่โฟกัสกับการจัดงานของคุณพ่อในแต่ละวันอยู่
คุณผู้ชมเนาะหลังจากจบงานก็เพิ่งได้มาเห็นโมเมนต์ต่างนี่แหละ
แขกไปใครมาทำอะไรตรงไหนกันบ้าง
ก็เลยทราบซึ้งใจกับสิ่งที่ทุกคนทำให้นั่นเองค่ะ
เอาจริงงานใหญ่กับการสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิตของครอบครัวแบบนี้
คุณผู้ชมเรื่องหยุ่มหยิมอย่าไปแบบอย่าไปเดา
ใช่เป็นกำลังใจให้แม่แอฟดีกว่านะคะ